ส่วนอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เราติดตามมาต่อเนื่อง
เมื่อวานเราก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้ไปด้วย
นั่นคือปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีมาค้าบริการทางเพศ
แล้วเมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปซักไปถามเด็ก
ที่เป็นชาวลาวที่มาค้าบริการถามว่าอายุเท่าไหร่
เด็กบอกว่า ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ ค่ะ บอกแบบหวาดกลัวนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหนูถ้าหนูไม่บอกความจริงถือว่าแจ้งความเท็จนะ
พอสามารถตรวจพิสูจน์ทางร่างกายได้
สุดท้ายเด็กบอกอะไรรู้ไหมครับอายุสิบแปดปี
บางคนต่ำกว่า สิบแปด บางคนต่ำกว่า สิบแปด ปี บางคนบอก สิบเจ็ด ปี
ครับเพราะว่าเมื่อวานก็มีการ สอบคัดแยกเหยื่อค้ามนุษย
ก็พบหญิงบริการชาวลาวที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวนมากนะครับ
ไปดูช่วงจังหวะในการที่จะ จับกลุ่ม
รวมถึงจังหวะในการสอบถามผู้ที่มาค้าประเวณีครับ
นี่แหละค่ะนี่เป็นคำให้การของหญิงบริการชาวลาว
ที่บอกว่าในแต่ละครั้งที่ได้เงินเนี่ย
จากการขายบริการทางเพศก็ต้องมาจ่ายค่านายหน้า
แล้วก็ต้องจ่ายให้กับเจ้าของร้านคาราโอเกะทุกครั้งด้วย

ซึ่งการสอบสวนหญิงบริการรายนี้นะคะก็เกิดขึ้น
ขณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดเลยร่วมกับศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ของ
ดี เอส ไอ จับกุมร้านคาราโอเกะแฝงค้าประเวณีสามแห่ง
ในอำเภอภูเรือคือร้านทรายทองคาราโอเกะมันมันคาราโอเกะ
และภูเรือคาเฟ่ก็พบหญิงบริการชาวลาวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนี่แหละค่ะ โอ้โหเยอะนะครับ
เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสอบปากคำหญิงชาวลาวทั้งหมด
พบว่าหลายคนไม่มีเอกสารราชการติดตัวหรือมีก็เป็นเอกสารปลอม
แล้วก็ยังพบว่าหลายคนถูกล่อลวงมาขายบริการ
ไม่สามารถกลับบ้านได้เนื่องจากยังต้องใช้หนี้เจ้าของร้านคาราโอเกะอยู่
และหญิงสาวรายหนึ่งกำลังจะขายบริการทางเพศเป็นครั้งแรก

นะครับจากการคัดแยกนะครับในจำนวนนี้ ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ย
เป็นเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์โดยมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
รวม แปด คนที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ก็ถามหนูอายุเท่าไหร่ตอนแรกเขาบอกยี่สิบปียี่สิบปี
ถามไปถามมาบอกว่า สิบเจ็ด ปีบ้าง สิบแปด ปีบ้าง
พอฟังคำพูดของเด็กทั้งหลายเราก็สะเทือนใจนะ
นะครับซึ่งมีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรวม แปด คน
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
รับไปดูแลไปฟื้นฟูสภาพจิตใจนะครับ
ส่วนหญิงสาวคนอื่นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ผลักดันกลับประเทศต้นทางครับ
ส่วนเจ้าของร้านคาราโอเกะทั้งสามร้านเนี่ยนะคะ
ก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์
แล้วก็ถูกตั้งแปดข้อหาตามพระราชบัญญัติ
ป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีประมวลกฎหมายอาญา
และพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง
พระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าว
แล้วก็พระราชบัญญัติสถานบริการอีกด้วย ครับ
สำหรับสมุดบันทึกที่มีทั้งชื่อหมายเลขโทรศัพท์
เลขที่บัญชีรวมทั้งหลักฐานการโอนเงิน

เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องหักค่านายหน้าจากหญิงบริการแต่ละคน
เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ก็จะนำเรื่องนี้ไปตรวจสอบต่อนะคะ
ครับเอาละครับเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
ใครที่ดูแลพื้นที่ก็ต้องโดนนะฮะ
นี่แหละครับย้ายสี่เสือสถานีตำรวจภูทรภูเรือ
ขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะฮะ
ตำรวจสี่นายของสถานีแห่งนี้
ตามรายชื่อหน้าจอไปปฏิบัติราชการประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจ
ภูทรจังหวัดเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไป
ฐานปล่อยประละเลยให้มีการค้าประเวณีและค้ามนุษย์ในพื้นที่
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกกิติแดงสมบูรณ์
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูเรือนั้นไม่โดนย้าย
โดยให้เหตุผลว่าต้องอยู่ทำคดีนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นครับ
เอาจริงเอาจังนะคะทุกเรื่อง